ไปดูนี่กันว่านักเล่นเกมของนครย่างกุ้งเขา
ไม่ธรรมดาอ่าฮะไม่ธรรมดา แหม่

เขาบอกว่าเป็นสถานที่สำคัญต่างๆในนครย่างกุ้งของพม่านะคะ

วัดจีนแห่งนี้ค่ะคลาคร่ำไปด้วยผู้คน
ซึ่งส่วนใหญ่ก็มีจุดประสงค์หลักเพื่อเล่นเกม
มากกว่าจะเดินทางมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
เขาไม่กลัวเหตุร้ายที่จะเกิดขึ้น

เพราะเชื่อว่าผู้เล่นเกมส่วนใหญ่ระมัดระวังตัวอยู่แล้ว
ส่วนเหตุจี้ปล้นที่เกิดขึ้นเป็นเหตุสุดวิสัย
ซึ่งก็ควรจะเป็นหน้าที่ของตำรวจในการจับกลุ่มหัวขโมยนะคะ

โดยประเทศพม่าค่ะก็เป็นกลุ่มประเทศล่าสุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ที่ได้เริ่มเล่นเกมนี้ตั้งแต่สัปดาห์ก่อนนะคะ
ซึ่งหลังจากที่เปิดตัวเกมนี้เริ่มจากสหรัฐอเมริกาเป็นต้นมาเนี่ย
อย่างที่นำเสนอข่าวไปมูลค่าหุ้นของบริษัท Nintendo
ก็เขาโคกันนะคะก็พุ่งขึ้นเป็นสองเท่าเลยทีเดียว
เรียกได้ว่าเป็นการพลิกฟื้นสถานการณ์ของ Nintendo ขึ้นมาเลยก็ว่าได้นะคะ
เพราะว่าเขามีให้ซื้อรัวที่มันสามารถทำให้แบบเฮ้ยตรงนั้นมันมีโปเกมอนผุด ผุดผุดผุด เยอะๆ ใช่

แต่ว่าหนึ่งอย่างอย่าลืมคิดด้วยว่าซื้อมา
แล้วเราจะเปลี่ยนการลงทุนเหล่านั้นให้กลับมาเป็นการใช้จ่ายได้อย่างไรด้วย ครับ
เพราะบางคนเขาก็มาแค่มาเก็บเก็บเสร็จแล้วเขาก็กลับ
ถูกนะคะแต่ว่าถ้าเป็นร้านน้ำอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าไปเปิดรัวแบบนั้นนะ
คนก็มาล่าโปเกมอนจริงสักพักหิวน้ำไง

เขียนป้ายไว้หน้าทางเข้าร้านเลยนะคะ
เป็นลูกศรชี้เข้าไปแล้วบอกว่าที่นี่มีโปเกมอนหายากอยู่

เพราะว่าถ้าจะเข้าไปจับเฉยแล้วไม่สั่งอาหารก็ไม่ได้ไง

แต่ว่าอีกหนึ่งอย่างคือตอนนี้ทททเขาก็เริ่มคุยแล้วนะ

แต่เรื่องนี้ก็ต้องดูเพราะว่าสถานที่ท่องเที่ยวบางสถานที่
ก็เข้าข่ายสถานที่ที่เขาอยากจะจำกัดไม่ให้มีโปเกมอนเหมือนกัน